เหรอจะได้ไปโชว์ตัวอยู่ข้างบนเทรนด

หมูไก่ไข่ปลา

ข้างพี่ต้นนี่คือกระเพาะปลาอะไรอะกระเพาะปลาใช่ไหม

นี่น้ำมันแพงน้ำมันก็แพง
แพงทุกอย่างใช้คำว่าแพงทั้งแผ่นดิน
ไม่ผิดเลยนะ ไม่ผิดเลยนะคะ ไม่ผิด
มีอะไรถูกบ้างคุณผู้ชมลองส่งไลน์มาคุยกันหน่อยดีไหม
วันนี้ราคาน้ำมันปรับขึ้นด้วยนะจ๊ะ นะคะคุณผู้ชมทีนี้ ใช่ครับ
พอมันแพงทั้งแผ่นดินแบบนี้ทำยังไงต่อดีก็เริ่มมีคนที่ไม่พอใจแล้วนะคะ
แสดงออกเชิงสัญลักษณ์นี่ค่ะนำโดยเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย
เมื่อวานนี้สักประมาณสิบคนเห็นไหมซ้ายขวาตู่อยู่หมูแพง
ง ตูอยู่หมูแพง ลงทุนถอดเสื้อกันแบบนี้นะคะแล้วนี่เขามาสิบคนถึงขั้นลงทุนปิดถนนเนาะ
ไม่เห็นใจคนที่เขาใช้รถใช้ ถนน บ้างเหรอ ใกล้ๆกับ นี่ตรงไหนเนี่ย ตรงสะพานนี่คือทำเนียบถูกไหม ตรงไหนเออ
ใช่ค่ะใกล้กับธรรมเนียบรัฐบาลเขาจะไปยื่นหนังสือให้นายกมาแก้
แก้ไขปัญหาของแพงหมูแพงแล้วก็โรคระบาดหมู

ไม่ใช่ค่ะคือคิดว่าจะมีม็อบไงมากันสิบคนนี่ค่ะ
สุดท้ายแล้วก็ทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ
เอาผักเนี่ยผักเศษผักที่ไว้ให้หมูกินอาหารหมูค่ะ
โรยโปรยแบบนี้แล้วก็ใบปลิวแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีนะ
แล้วน้องกลุ่มนี้เขาบอกว่าไงรู้ไหมคะว่า
เฮ้ยคุณนี่คือประเทศนี่ไม่ใช่สนามเด็กเล่น
ไม่ใช่ที่ทดลองบริหารประเทศตามใจชอบของใคร
ถ้าแก้ไม่ได้ก็ลาออกไปลาออกจากตำแหน่ง
นี่บอกว่ามาสิบคนถึงขั้นต้องปิดถนนแบบนี้

มีคนเดียวเท่านั้นที่เป็นแขกสงสัยจะรับเชิญแหละ
มาดามแป้ง อ๋อ ผู้จัดการทีมชาติไทยเหรอ
ดามแป้งขับรถฟู้เข้าไปเลย
ไปทำเนียบรัฐบาลไปอวยพรสวัสดีปีใหม่ลุงตู่

อยู่ตรงนี้แล้วใครล่ะใครมารับรับหนังสือแทน
คุณสมภาษณ์นินพันธ์เป็นที่ปรึกษาสำนักงาน
หลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นตัวแทนรัฐบาล

แล้วก็รับปากว่าเดี๋ยวจะเสนอข้อเสนอทั้งหมดเนี่ย
ไปให้นายกรัฐมนตรีต่อไป ตู่อยู่หมูแพงจบข่าวได้ค่ะ ครับ